พาคุณผู้ชมไปที่ศรีสะเกดหน่อยค่ะคนเดี๋ยวนี้นะอะไรก็ขโมยได้จริง
มีคนร้ายนะคะเป็นแก๊งมอดไม้ไปลอบขุดเสาไม้พยูง
คือด้วยความที่เป็นไม้พยูงไงคะแล้วเขาตั้งเป็นเสาบ้านไว้
ก็ไปรอบขุดขโมยเสาเขาเหลือไว้แต่บ้านลอยค่ะ
นายชัยสิทธิ์ประหลัดพันธ์วัยห้าสิบแปดปีนะคะก็ชี้ให้ดูเลยเนี่ย เห็นเป็นหลุมเลยดูต่างหน้าเป็นหลุมเสาบ้านที่ปลูกอยู่บนเนินดินข้างบ่อเลี้ยงปลาค่ะถูกคนร้ายเนี่ยลักลอบขุดเสาไม้พยุงไปทิ้งบ้านลอยอยู่แบบนั้น
เสี่ยงบ้านจะพังอีกนะคะเจ้าของบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
บ้านหลังนี้ปลูกเอาไว้นอนเฝ้าไร่เฝ้าสวนคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
เขาออกไปช่วยงานศพญาติที่ต่างหมู่บ้านแล้วก็นอนบ้านใหญ่
ประมาณสักตีสองได้ได้ยินเสียงไม้กระทบกันเสียงดังเลย
ตอนแรกก็เข้าใจว่าบ้านใกล้คงนำไม้เผาถ่านโยนลงเตาเผาแล้วมั้ง
ก็เลยไม่ได้ลุกมาดู เมื่อวานนี้ค่ะกลับมาที่บ้านเฝ้าไร่เฝ้าสวนหลังนี้แล้ว
โอ้โห เสาไม้พยูงขนาดหน้ากว้าง ห้าจุดห้า นิ้วยาว สี่ เมตรเนี่ย
หายไปแล้วหนึ่งต้นฝาบ้านซุดพังลงมาเลย
นายชัยสิทธิ์บอกด้วยนะคะว่าเสาพยุงต้นนี้เนี่ยมีคนเคยมาขอซื้อด้วย
ตอนนั้นเขาให้ราคาห้าหมื่นบาทแต่เขาไม่ขายค่ะแต่สุดท้ายก็ถูกคนร้ายขโมยขุดไปจนได้
คราวนี้งานหนักแล้วค่ะต้องไปหาเสาใหม่มาค้ำยันไม่ให้บ้านเนี่ยพัง
ตอนนี้มีการไปแจ้งความที่โรงพักขุนหารแล้วนะคะ
ถ้าใคร สามารถชี้เบาะแสให้ตำรวจจับคนร้ายแล้วได้เสาพยุงมาคืนเนี่ย
เขาบอกว่าเขาจะมอบเงินรางวัลให้หนึ่งหมื่นบาทด้วย
โอ้แม่ดีนะบ้านเขาไม่พังลงมานะ
เออขโมยได้ทุกอย่าง อยู่อย่างนั้นเลยนะครับ